ขยับมาอัปเดตนะคะคู่รักหมอลำสุดหวานคู่นี้ค่ะ
บอสบอยสิริชัยแล้วก็ซ้อแอนอรดีค่ะ
เผลอแป๊บเดียวนะคะใช้ชีวิตคู่ในภาษาชาวบ้านเรียกว่า
ผัวเมียกันมานะจ๊ะสามเดือนแล้ว

นคักอีหลีค่ะล่าสุดนะคะไปเจอทั้งสองคนเนี่ย

โดยทั้งคู่เนี่ยเล่าให้น้องรถเบ้นผู้สื่อข่าวของเราฟังนะคะว่า
หลังแต่งงานในชีวิตก็ดีคือเดิมเลยนะจ๊ะ

ช่วงนี้ก็มีงานคอนเสิร์ตกันบ้างค่ะ

ขึ้นเวทีไหนก็ร้องร้องจังสิ

บ้านใดส่องไฟแวบโอ้ย
ขึ้นเวทีไหนก็ละแบบสนุกสนานหมดเลยค่ะ
ล่าสุดคุณผู้ชมตามคลิปภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
เป็นคลิปชนท้องกับอดีตแดนเซอร์
นี่แหละชุดฟ้ากำลังตั้งท้องอยู่ค่ะ
แล้วก็รูปคำค่ะความเชื่อเนาะ
คนท้องแบบนี้มันสิมีลูกอยู่บ่

ก็ลุ้นคือกัน

ก็เชื่อว่าคงรอจังหวะที่เหมาะสม

ปล่อยใจจอยรับรองว่าน้องมาแน่จ้า

พอเราเอาเข้าจริงแล้วมันยากมาก

เนี่ยเกือบปีแล้วที่เราพยายามกันมา

กับการมีลูกคนนึงอะไรอย่างนี้
เราก็เข้าสู่กระบวนการของของทางด้านทางการแพทย์มากขึ้น

อันนั้นก็ว่าก็ว่ากันไป คุณผู้ชมอยู่ด้วยกันมีความสุข
ดันดันดันดันมีแฟนคลับ แต่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าแฟนคลับได้หรือเปล่านะคะเพราะว่ามีพฤติกรรมชอบเข้าไปคอมเมนต์ติติง ร่ายยาวแบบนี้เลยคุณผู้ช ม คอม มงคอมเมนต์โอ้โหติติงเนี่ยไปเที่ยวภูเก็ตไปเที่ยวด้วยกันมันจะ มีความสุข โอ้ คือน้องแอนอ รดีบอกว่าเวลาไม่มีงานก็ชอบชวนเพื่อนมาตรงปอืมอา โอ้โ ฮ พี่ ตั้งใจพิมพ์ ขนาดนี้เลยเหรอ เออาร์ตี้
พาไปงานหมอลำนะคะก็ไม่อยากไปเรื่อง
ซึ่งทางซ้อแอนแล้วก็บอสบอยก็เปิดใจเคลียร์เลยนะคะว่า

ไม่เป็นความจริงแม่จักงึดเดียว
จักเม็ดเดียวก็บ่แมนเด้อจ้า
จริงเราก็เจอมาตลอดเจอมาตลอดเหมือนที่แอนเคยบอกเนาะ
แต่ว่าบางทีอันนี้หนูว่าน่าจะหนักค่อนข้างที่จะหนักแรง
แล้วก็แรงอะไรอย่างนี้คือเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่ามัน มันมันกระทบกระทบจิตใจเรามาก
ก็เลยแบบถ้างั้นเราก็ลองโพสต์เป็นตัวอย่างดีไหม
คือคือจริงบางคนจะมาคิดแทนเราเองไม่ได้ว่าเราทำอย่างนู้นทำอย่างนี้
เราอยู่ด้วยกันเราเป็นยังไงคือบางอย่างในในชีวิตเรื่องเรื่องราวในชีวิตของเรา
บางทีมันก็มันก็ไม่สามารถพูดได้หมด นะก็เรื่อง ชีวิตเขาเนาะอืม ค่ะค่ะ เออ นะคะ ใช่ นี่อย่างดูอย่างคุณสิรินภา ผู้ชมเราใน TikTok เขาบอกว่าบล็อกไปเลยค่ะคุณแอน อะไรที่มันไม่สบายใจก็บล็อก ไปเออ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะทำให้เราไม่เสียสุขภาพจิต เออนะคะขอบคุณมากเลยทุกคอมเมนต์นะคะสำหรับสมัครคอมเมนต์เข้ามาได้ จริงบอกไป โหลด ใช่ ไม่ต้องไป สนใจนะคะ อืม ค่ะ